ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ

หากเธอหัวใจยังหวัง
ห้องใจมิให้ดำด่าง
หนักเบาฉันเอาทุกอย่าง
แล้วแต่เธอสั่งมา
ถ้าเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
เชื่อไหมเราเออ
กี่ปีไม่มีนี่นา
ถ้าหากสมหวัง
ได้ร่วมเดินทางดังว่า
จะรักและเฝ้าบูชา
ขอเพียงมาอยู่คู่กับฉัน
หากแม้นสมหวัง
เหมือนดังใจคิด
ตราบชั่วชีวิตไม่มีแปลผ่าน
ที่จะรักกับฉัน
มอบใจมั่นคงซื่อตรงต่อกัน
รักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี
สร้างสรรค์ไมตรี
กี่ปีไม่มีลวงล้อ
สิ่งที่ขาดหายสองเรารวมใจกันก่อ
ดอกรักจะบานชูช่อ
วันและคืนสดชื่นสุขสม
หากแม้นสมหวังเหมือนดังใจคิดตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน
มอบใจมั่นคงซื่อตรงต่อกัน รักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี สร้างสรรค์ไมตรี กี่ปีไม่มีลวงล้อ
สิ่งที่ขาดหายสองเรารวมใจกันก่อดอกรักจะบานชูช่อวันและคืนสดชื่นสุขสม